สวัสดีครับมาอัปเดตผลกีฬากับผมไกลสอนเกียรติสมในช่วงของครบข่าวดึกนะครับ
ไฮไลท์สำหรับศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมอร์ลีกนัดสุดท้ายนะครับ
คือการแย่งชิงอันดับ สาม เพื่อไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับ
ซึ่งก็ปรากฏว่าสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทำได้สำเร็จ ส่วน สอง ทีมใหญ่ทั้ง บี อี ซี เทโรศาสนะ
รวมทางการท่าเรือเป็นสองทีมที่ต้องตกชั้นครับ
ไปดูไฮไลท์คู่แรกกันก่อนนะครับที่แพทสเตเดียมการท่าเรือ เอฟ ซี ในชุดแสดน้ำเงิน
ที่ต้องการชัยชนะเพื่อลุ้นหนีตกชั้นเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมแชมป์ฤดูกาลนี้
เล่นไป สามสิบเอ็ด นาที กิเบโตมาเชน่าทำชิ่งกับอันเดรสตูนเยสนะครับ
ก่อนจะแปแสกหน้าของโอรุตแก้วผูกเข้าไปให้บุรีรัมย์ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์
นาทีต่อมาเดียโก้หลุยซานโตทำชิ่งกับมาเชน่านะครับ
ก่อนจะยกบอลข้ามวรุษเข้าไปให้บุรีรัมย์ทิ้งห่างเป็น สองต่อศูนย์
ยิงยัดเสาแรกเข้าไปให้ทีมเยือนทิ้งห่างเป็น สามต่อศูนย์ ในครึ่งแรก

มงเข้าไปให้การท่าเรือตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสาม
ซัดเสียบเสาสองเข้าไปให้ทีมปราสาทสายฟ้า
ทิ้งห่างไปเป็น สี่ ประตูต่อ หนึ่ง

พร้อมกับทำสถิติเป็นแชมป์ไร้ภายครั้งที่สองต่อจากปี สองพันสิบ
ส่วนการท่าเรือตกไปอยู่อันดับ สิบ

ที่ต้องการชัยชนะเพียงสถานเดียว
และต้องลุ้นให้ผลคู่อื่นเป็นใจด้วยนะครับ
จากธีรพลเยาะเย้ยนาทีที่ ยี่สิบสอง
มาได้เพิ่มอีกสามประตูจากเอกชัยฤทธิพันธ์
จบเกมมังกรไฟบุกชนะเชียงราย ห้าต่อ
แต่ไม่ดีพอที่จะรอดพ้นการตกชั้นนะครับ
พบกับสระบุรีที่ต้องลุ้นหนีตกชั้นนะครับ
เกมนี้เป้าหมายคือสามแต้ม
เล่นไป สิบเจ็ด นาทีสระบุรีได้จุดโทษนะครับ
หลังจากสินทวีชัยไปรวบแบคนาอองลี
ก่อนที่ปิยชาติศรีมะเรืองจะยิงเข้าไป
ให้ทีมเยือนขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ

ให้ขุนศึกสระบุรีหนีไปเป็น สองต่อ
และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้
ครึ่งหลังสระบุรีมาได้เพิ่มอีกประตูนะครับ
ช่วยให้ทีมเยือนบุกมาชนะชนบุรี สามต่อ
หนีการตกชั้นได้สำเร็จ
ส่วนฉลามชนทำได้เพียงแค่อันดับสี่ในฤดูกาลนี้นะครับ
หลังจบเกมเจเด็ดมีลาบกุญซือของทีมฉลามชนประกาศลาออกจากตำแหน่ง
เพื่อรับผิดชอบผลงานด้วยนะครับ
ส่วนผลการแข่งขันในคู่ที่เหลือนะครับ
ราชนาวีเปิดบ้านชนะอาร์มี่ยูเนเต็ดไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ
ทำให้ทีมทหารน้ำรอดพ้นการตกชั้น

สุพรรณบุรีเอฟซีเสมอโอสดสภาสมุทรปราการสองต่อสอง
เมืองทองเสมอนครราชศรีมา สองต่อ สอง

และทีโอทีแพ้ราชบุรีสองต่อสี่

เป็นบุรีรำรองแชมป์เป็นเมืองทอง

แต่ยังต้องลุ้นเรื่องคลับลายเซ็นซิ่งนะครับ
และนัดแรกต้องไปดวนกับย่างกุ้งยูเนเต็ด

ขณะที่ชนบุรีได้อันดับที่สี่นะครับ
ขณะที่ในโซนตกชั้นครับไล่จาก

อันดับสิบเจ็ดเป็นการท่าเรือนะครับมีสามสิบสามคะแนน
ตกชั้นครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปี
แม้จะมี สามสิบห้า คะแนนเท่ากับสระบุรีและราชนาวี
แต่ว่าตามกฎมินิลีกแล้วเทโลอันดับต่ำสุดนะครับ
อย่างไรก็ตามเทโลยังมีคดีความกับแบงคอกยูเนเต็ด
ยังอยู่ในชั้นศาลปกครองนะครับ